คุณผู้ชมครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในซีเรียในปี สองพันสิบหก นี้
ยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าตัวแปรสำคัญนั้นคงจะต้องขึ้นอยู่กับชาติมหาอำนาจ
อย่างสหรัฐอเมริกาและซีเรียเอง
อกจากนี้ยังมีคำทำนายจากหมอดูจีนด้วยนะครับ
บอกว่าในปี สองพันสิบหก หรือว่าปีลิงไฟนี้
ภาพรวมของจีนอาจจะไม่สู้ดีนัก โดยเฉพาะเศรษฐกิจของประเทศครับ
นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่หวังจะเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจของโลก
แต่ว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่า
ใครจะเป็นผู้แทนพรรครีพับลิกัน
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันสิบหก
แต่การที่มีโดนัลด์ทรัมป์เป็นหนึ่งในตัวเต็ง
ทำให้หลายฝ่ายจับตามองการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
อาจารย์เลโอนาร์ดบอกว่าถ้าลงเอยเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าเท็ดครูซ
ซึ่งมีแนวโน้มจะเป็นไปได้สูงจากคะแนนนิยมในขณะนี้

นั่นก็คือเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยม
อาจารย์เลโอนาร์ดบอกว่าโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนไป
ที่มีกลุ่มชาติภัณฑ์อื่นและคนรุ่นใหม่มีสิทธิ์ลงคะแนนเพิ่มขึ้น

แต่ฮิลลารีคลินตันจะสามารถผันจากสตรีหมายเลขหนึ่ง
รัฐมนตรีต่างประเทศ จนมาเป็นประธานธิบดีได้หรือไม่

ฮิลลาลีเป็นตัวเต็งที่จะเป็นตัวแทนของพักเดโมแครต
แต่ก็ต้องเรียกคะแนนนิยมจากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน
กังวลในเรื่องของเศรษฐกิจงานและความมั่นคง
ในเรื่องนโยบายต่างประเทศ ที่อาจจะช่วยคลายความกังวล
พรรคไหนจะทำให้คนออกมาลงคะแนนได้มากกว่ากัน

ฮิลลารีจะชนะ ถ้าพรรครีพับลิกัน
เลือกทรัมป์หรือว่าครูสมาเป็นตัวแทน

จะมีขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน
การเมืองระหว่างประเทศในปีนี้ยังมีปัญหาหลายจุด
เมื่อปีที่แล้วรัสเซียได้สยายปีกทางทหาร
ด้วยการทิ้งระเบิดกลุ่มติดอาวุธในซีเรีย
นักสังเกตการกล่าวหาว่ารัสเซียใช้การโจมตี
เพื่อช่วยประธานธิบดีอาซาสซึ่งเป็นพันธมิตร
และทำให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก

โดยบอกว่าเป็นการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มไอซิส
ดิมิทรีเทนิน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัย
คเนกี้ในมอสโก ได้จับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
และเตือนว่าปฏิบัติการของรัสเซียอาจจะขยายไปถึงอีรักด้วย
มิทรีบอกว่าการโจมตีไม่ใช่เป็นการแสดง
เขาคิดว่าปูตินบอกชัดว่าเขาจริงจังในเรื่องนี้

และการโจมตีลุกคืบต่อต้านกลุ่มกระบด

บาทของรัสเซียในความขัดแย้งของซีเรีย
ต่อความต้องการของประธานาธิบดีโอบามา
ที่ต้องการให้ประธานธิบดีอาซาสลงจากอำนาจ

มิทรีบอกว่าปูตินไม่ได้มีแผนเฉพาะ
ในการจะสร้างโลกใหม่และบรรทอนอำนาจของสหรัฐ
ดิมิทรีบอกว่าปูตินไม่ต้องการเห็นสหรัฐเป็นมหาอำนาจ

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปูตินมีแผนในเรื่องนี้เอาไว้แล้ว
ขณะที่สถานการณ์ในยูเครนก็ยังคงเปราะบาง
มีการกล่าวหาทั้งฝ่ายรัฐบาลยูเครนและกลุ่มกระบด

ส่วนรัสเซียได้ยึดพื้นที่ที่ผนวกเข้ามาในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
และประธานธิบดีปูตินก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ดิมิทรีบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงเพื่อยุติการต่อสู้ทางตะวันออกของยูเครน
พร้อมที่จะถูกละเมิดได้ทุกเมื่อ
มีการโจมตีอย่างกระทันหันในพื้นที่ในระดับท้องถิ่น
ปีที่ผ่านมาคนในกรุงปักกิ่งของจีนต้องเผชิญมลพิษทางอากาศที่รุนแรง
และอาจจะหนักกว่านี้อีกในอนาคต
ตงยี่ลินหมอดูและผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อี้จริงบอกว่า

อาจารย์ตรงบอกว่าตามศาสตร์ของจีน ปีนี้เป็นปีปิงเชิญ
ปิงคือพระอาทิตย์ซึ่งหมายถึงความยิ่งใหญ่และรุนแรง
เชินแปลว่าทอง ดังนั้นปีนี้ก็เหมือนกับไฟถลุงทอง
แต่ก็มีคำพูดจีนโบราณบอกว่าทองแท้ย่อมไม่ละลายเมื่อเจอไฟ
ไฟจากพระอาทิตย์ยังคงมีพลังทำลายล้าง
ดังนั้นทั่วโลกไม่เฉพาะแต่จีน ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีเท่าไหร่
อาจารย์ตรงยังบอกอีกว่าเศรษฐกิจจีนในปีนี้ก็จะไม่ดี
โดยเฉพาะการลงทุนและอาจเกิดภัยธรรมชาติ
อาจารย์ตรงบอกว่าสิ่งที่กังวลก็คือภัยธรรมชาติ
เพราะไฟจากพระอาทิตย์จะส่งมาอย่างโลกทำให้แห้งแล้ง
เมื่อปีที่แล้วจีนต้องเจออุทธกภัยหลายครั้ง
แต่ปีหน้าก็จะแรงโดยเฉพาะทางตอนใต้ของจีน
ปี สองพันสิบหก เป็นปีแห่งกีฬาโอลิมปิกที่บราซิลเป็นเจ้าภาพ
เอดูอาโด พาเอส นายกเทศมนตรีนครริโอเดจาเนโรบอกว่า
เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เมืองของเขาจะได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
ดูวาโดบอกว่าเหตุผลที่ริโอชนะเมืองอย่างแมดริดโตเกียวและชิคาโก
ไม่ใช่เพราะมีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีกว่า แต่ว่ามันกลับกัน
สิ่งที่เราบอกกับคณะกรรมการก็คือ
ถ้าคุณอยากให้โอลิมปิกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่าเลือกเมืองในประเทศพัฒนาแล้ว แต่ให้เลือกริโอ
บรรดาครอบครัวที่อยู่ใกล้กับสวนโอลิมปิกปฏิเสธที่จะย้ายออก
ถึงแม้จะมีการทำลายบ้านและย่านธุรกิจเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็น
แต่สำหรับเอดูวาโดแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่า
เอดูวาโดบอกว่ามีโอกาสอีกมาก ถ้าเราดูจากการเติบโตของโรงแรม การท่องเที่ยว
มีหลายสิ่งที่เราทำสำเร็จในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ทำให้เราภูมิใจ
นายกเทศมนตรีเมืองริโออยากจะบอกกับชาวโลกว่า
ให้มาเมืองริโอและสนุกกับปาร์ตี้
แต่สำหรับนักว่ายน้ำและนักแข่งเรืออาจจะไม่สนุกนัก
เมื่อพวกเขาต้องแข่งในน้ำที่เต็มไปด้วยมลพิษในเมืองริโอ
ไม่มีจุดแข่งขันจุดไหนที่มีมาตรฐานน้ำที่เหมาะสำหรับการแข่งว่ายน้ำและการแข่งเรือ
แม้แต่น้ำบริเวณชายหาดโคปาคาบาน่าที่เลื่องชื่อ ก็เต็มไปด้วยมลพิษ
การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้